ทุกผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะช่วงหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีเด็กจมน้ำตายเสียชีวิตเยอะมากนะฮะ หลายจังหวัดนะครับ ค่ะ
อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะกู้ภัยต้องไปช่วยนะครับ
งมร่างเด็กชายวัยเก้าขวบขึ้นมานะครับไปเล่นน้ำที่ลำห้วยกับเพื่อนสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตฮะ
นี่นักประดาน้ำนะแล้วก็กู้ภัยนะครับที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะครับ

น้องฟิล์มอายุเก้าขวบเป็นเด็กชายนะครับขึ้นมาจากตลิ่งลำห้วยคะเนนะฮะ
อยู่ใกล้สะพานห้วยดู ค้นหากันอยู่นานนะครับทุกผู้ชมครับ
คือน้องฟิล์มเนี่ยมาเล่นน้ำกับเพื่อนแล้วหายไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หาจนถึงสามทุ่มถึงเจอศพนะครับ ยายบอกว่าน้องฟิล์มหลานชายเรียนอยู่ชั้นป.
ก่อนออกจากบ้านขอเงินสามสิบบาทบอกยายบอกจะไปเล่นเกมกับพี่ชาย
ปรากฏว่ามาเล่นน้ำที่ลำห้วยกันนะฮะ เพื่อนบอกว่ามากันห้าคน
มาเล่นกระโดดน้ำจากสะพานห้วยคู่ ซึ่งฟิล์มเนี่ยกระโดดเป็นคนสุดท้าย
แต่พอฟิล์มกระโดดลงมาถูกน้ำซัดหายไปเลย เพื่อนก็เลยไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วย
แต่กว่าจะงมหาเจอก็เสียชีวิตแล้วนี่ขอนแก่นนะครับ
ที่สุรินทร์นะฮะ คือช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำมันก็เยอะนะ
ที่อำเภอขวาวศรีนรินนะครับที่จังหวัดสุรินทร์
คุณพ่อของน้องสาน้องสานี่อายุสิบสี่ปี
เป็นเด็กหญิงนะฮะ ร้องไห้แทบขาดใจหลังจากรู้ว่าลูกสาวมาเล่นน้ำกับเพื่อนสามคนแล้วจมหายไป
กู้ภัยหาอยู่สี่ชั่วโมงกว่า
นี่ฮะสุดท้ายไปเจอร่างน้องสาติดอยู่กับเศษไม้แล้วก็วัชพืชใต้น้ำนะครับ
เพื่อนบอกว่าตอนที่ลงน้ำเล่นกันเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันเยอะกว่าปกติ
อยู่ดีสานี่จมไป ตอนจมก็พยายามเอื้อมมือมาดึงเสื้อเพื่อน ค่ะ
แต่สุดท้ายหลุดมือแล้วก็จมหายไปเลย
แล้วสุรินนี่มีเหตุเด็กสี่คนจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันนะครับ
ร้องไห้กันละงมเลยฮะท่านผู้ชมครับ
ฝ่ายน้ำล้นบ้านราวนครที่อำเภอกาบเชิง
งมร่างขึ้นมาได้นี่พ่อกับแม่นี่สี่ครอบครัว
บางคนก็เป็นลมไปเลยนะฮะแทบขาดใจเลยนะฮะ เด็ก
เด็กมาเล่นน้ำกัน หกคน นะลงเล่นเนี่ยห้า ไม่ได้ลงหนึ่ง ค่ะ
แต่ในห้าที่ลงเล่นน้ำนะคุณเดี๋ยวมาสอนตายสี่

ฝ่ายน้ำล้นบ้านราวนครนะครับคือช่วงนี้ฝนตกแล้วน้ำมันเยอะไง
บางทีเด็กอาจจะคิดว่าเออก็ปกติก็เคยมานะ
แต่ช่วงนี้น้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงด้วยนะครับ
คือที่เราลงพื้นที่ไปฝ่ายน้ำล้นบ้านราวนครจุดเกิดเหตุเนี่ย
ถนนบนฝ่ายจะมีเสาปูนอยู่สองแท่งนะครับทุกผู้ชมครับ
มีขนาดน้ำมันล้นมาแบบนี่ฮะ ขึ้นมาขนาดนี้
คือใต้ที่เสาต้นแรกเนี่ยเสาปูนสองแท่งเนี่ย เห็นไหมฮะ
คุณไก๊ลงพื้นที่ไปจะมีเชือกผูกอยู่เชือกไนลอนสีเขียว
แล้วมันมีรอยขาด นี่เป็นจุดที่เด็กมาเล่นน้ำกันนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับก่อนจะเสียชีวิตสี่ลงไปห้า
เป็นลักษณะพื้นคอนกรีตที่เทลาดเอียงลงไปก้นสระนะฮะ
แต่ใครก็เยอะนะ คือลักษณะการเกิดเหตุก็คือเด็กทั้งหมดนะครับ
จะใช้เชือกไนลอนสีเขียวผูกกับเสาเอาไว้
แล้วโยนตัวลงไปในฝ่าย เพื่อเล่นน้ำ
พอลงไปในฝ่ายแล้วก็จะจับเชือกแล้วก็จะดึงตัวเองขึ้นมา
น้องที่ไปด้วยกันบอกว่ามากันหกคนนะครับ
ลงเล่นน้ำห้ามีเด็กหญิงมีมี่อายุเจ็ดขวบ
มีน้องพิมผู้หญิงอายุสิบขวบ
มีน้องนางน้อยเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะอายุสิบขวบ
น้องก้อยผู้หญิงเหมือนกันอายุสิบสองแล้วก็น้องโซดานี่ผู้ชายอายุสิบสองนะฮะ
มีน้องเนยอายุสิบสามกับน้องแนนอายุสิบสองที่นั่งเล่นมือถืออยู่ข้างบน
จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเนยเนี่ยวิ่งไปหยิบทงที่อยู่ใกล้ส่งให้แนน
ตอนที่เห็นว่ากำลังจมน้ำกันนะฮะซึ่งมีมี่วัยเจ็ดขวบเนี่ยชูมือพ้นน้ำขึ้นมาคว้าไม้ไว้ได้
เนยก็รีบขี่จักรยานยนต์ไปตามผู้ใหญ่มาช่วย แต่สุดท้ายก็ จมเสียชีวิตไปสี่
จากห้าที่ลงไปนะครับ เราไปที่บ้านของน้องพิมนะฮะได้คุยกับคุณแม่
แล้วก็ ญาติญาตินะครับ แม่บอกว่าที่หมู่บ้านเนี่ยมีการจัดงานทอดผ้าป่า
ลาดยางใหม่ในหมู่บ้านเด็กมาร่วมงานกันหลายคน
เขาก็พาไปเล่นน้ำกันแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
คือเด็กที่ไม่ได้จมน้ำแล้วตามผู้ใหญ่มาช่วยเนี่ย

พอพอเอาน้องขึ้นมาจากน้ำพี่เป็นคนรับ
แล้วพี่ก็ให้น้องน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งพาดพาดแล้วก็สั่นเอกเอก
น้ำเขาก็ไหลออกไหลออกพี่ว่าเออมันน่าจะมันน่าจะได้เรานะ
แต่พอคำดูชีพจรอะไรไม่มีเลย อืมไม่มีแต่ก็คือมายังไงปั๊มยังไง

มีน้องก้อยกับน้องดวงเนธนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงสองพี่น้องนะครับ
อายุสิบขวบกับสิบสองขวบนะครับ
แม่เนี่ยโอ้โห แทบขาดใจเสียลูกสาวสองคนนะครับ
นี่บอกกับเราทั้งน้ำตานะบอกเมื่อวานลูกสาว
เพิ่งกลับมาจากงานเผาศพยาย
ก็ได้เงินจากยานมาคนละสองร้อยจากงานของยายนะเอามาให้แม่
แล้วขอไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วเขาก็หนีไปเล่นน้ำกันอะ
รู้สึกแย่มากเลย ทำใจไม่ได้
เสียที่สองคนเนอะ คงอีกนานก็จะทำใจได้
ฮ่า
น้องโซดานะครับเด็กชายวัยสิบสองขวบ
หนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตนะครับ
คุณไกด์ธนกรก็ไปที่บ้านนะครับ
นี่ครับคือแม่บอกลูกชายก็
กำลังมีอนาคตเลยนะจะย้ายไปเรียนโรงเรียนชื่อดังที่บุรีรำนะครับ
มีคนเห็นน้องไปร่วมงานศพที่วัดแล้วก็พากันไปเล่นน้ำต่อ

คือทางชาวบ้านก็บอกว่าจะเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เพราะเคยมีคนทักว่าจะมีสิ่งลี้ลับมาเอาตัวเด็กไปเป็นบริวารก่อนหน้านี้

แต่สุดท้ายก็เด็กนะฮะก็ชวนไปเล่นน้ำ
อาจจะไปเจอกันที่งานศพแล้วมีเพื่อนเยอะนี่นะฮะ
ที่จังหวัดตากนะครับมีหญิงชาวเมียนมาอายุสามสิบหกปี
ร้องไห้พยายามนี่พยายามฝ่าวงล้อมเข้าไป
ลูกชายอายุสิบสามนะครับ
จมสระน้ำฝั่งตรงข้ามโรงเรียน ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
สระจะไปเจอเชือกมัดห้อยอยู่กับกิ่งต้นไม้นะฮะ
ต้นไม้ใหญ่นะฮะยื่นเข้าไปในสระนะครับ
เพื่อนของน้องที่เสียชีวิตบอกมาเล่นน้ำกันสามคน

คือก็เห็นว่าเป็นสระแบบ สระบ่อขุดน่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนคิดว่าจะไม่ลึก
ก็เอาเชือกเนี่ยผูกกิ่งต้นไม้
กิ่งไม้ที่มันจะห้อยไปถึงกลางสระเห็นไหม อื
แล้วก็กระโดดไปแล้วก็โหนเชือกแบบทาซาน
ปรากฏว่าน้องที่อายุสิบสามกระโดดลงไปเนี่ย จมปุ้งแล้วก็หายไปเลย
ซึ่งตรงนี้ที่เด็กบอกคิดว่าไม่น่าจะลึกเนี่ย ลึกห้าเมตรนะฮะ
ลึกห้าเมตรนะครับ กระโดดจับเชือกแล้วก็ทิ้งตัวลงไปแล้วก็กะว่าพอโผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็ว่ายกลับเข้าฝั่งไง
แต่น้องคนนี้จมหายไปเลยครับ วันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะฮะวันอาทิตย์
ไม่น่าเชื่อนะครับ มีเด็กมีเยาวชนในบ้านเราเสียชีวิต เท่าที่ทราบแล้วเป็นข่าวนะ
เสียชีวิตจากการไปเล่นน้ำและจมน้ำเนี่ยสิบสองคนจากแปดจังหวัดนะฮะ สุรินทร์มากสุดห้าคนนะครับ
แล้วเป็นเด็กเป็นเยาวชนทั้งสิ้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้า
ไทยมีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีร้อยละ ยี่สิบจุดห้า นะครับ
หรือว่า เจ็ดพันสามร้อย จาก สามหมื่นห้าพัน ส่วนใหญ่ก็คือชวนกันไปเล่นน้ำ

พอจมน้ำแล้วกว่าจะวิ่งไปตามผู้ใหญ่กัน

โอ้โหมันเป็นเรื่องเศร้าเลยอะคุณผู้ชม